คือเกาะคำชโนธค่ะแต่มีเรื่องราวฮือฮาเกิดขึ้น
เพราะว่าในขณะที่กำลังทำพิธีบวงสวงอยู่นั้น
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะที่เกาะคำชโนธบ้านโนน
เมืองจังหวัดอุดรธานีก็มีชาวบ้านสาธุชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่
เดินทางเข้ามากันเยอะแยะไม่ขาดสายเลยอืม
โดยเฉพาะที่ลานบวงสวงเนี่ยโอ้โหคนแน่นมากเป็นพิเศษ
เนื่องจากว่ามีพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคกันค่ะซึ่งคุณคะ
ในระหว่างที่ทำพิธีนั้นเกิดเรื่องราวฮือฮาขึ้น ยังไง
มีคนถ่ายภาพท้องฟ้าเอาไว้ได้ แบบนี้ เขาบอกว่า
มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ปรากฏขึ้นมาบนท้องฟ้า
อย่างชัดเจนขณะทำพิธีแต่ แต่มันมันคืออะไรเนี่ย
อันนี้คุณผู้ชมต้องดูเอานะ ลองดูแล้วจินตนาการกันดูแล้วกันนะ
นี่บอกตรงว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร
ใช่เห็นแต่เมฆขาวไปหมดเลยค่ะ
คือของแบบนี้มันแล้วแต่ที่คนจะมองเห็นแล้ว
แล้วแต่จินตนาการของคนด้วยนะคะแต่ว่านอกจากที่หลายหลายคนเนี่ย
จับจ้องไปบนท้องฟ้าในรูปภาพที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้แบบนี้
ก็ยังคงมีอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องจับจ้องไม่แพ้กัน
นั่นก็คือไปดูปูนาคาเกตัวใหญ่สมัยมี
มันเก่าแล้วต้องปูหนีบอะไรนะ
คือปูนาเนี่ยมีชาวบ้านสาธุชนเขาไปเจอเข้า
หลายคนเขาก็มีความเชื่อว่าปูนาจะมาให้โชค

เอาจริงนะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน

แปลกดีเหมือนกันแต่เอาอย่างนี้คุณผู้ชม
เราไม่เชื่อก็ไม่ได้ลบหลู่

ถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรยังไงเนี่ย

แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค

เอาแต่พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะ
เพราะทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง